มาแล้วนะค่าพิรรณ
นี่ต้องบอกบอกคุณผู้ชมแบบนี้เดี๋ยวไม่ออกจากครัวมา

ดูกันยาวจัดเต็มให้ทั้งเบรกเลยค่ะ
เรื่องด้านหลังนี่แหละผู้การชนบุรีโดนสามข้อหา
รักผู้การค่อยไปนะคุณผู้ชม

ต่อผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะคะก็กรณีเรียกรับเงิน
ร้อยสี่สิบล้านอะ คือเรื่องนี้นะทั้งตำรวจ
ทั้งพลเรือนเกี่ยวข้องด้วยแล้วพลเรือนเนี่ยที่เป็นข่าวมาเนี่ย
มีใครบ้างอะมีในต้น มีในบอย
แล้วมีเมียในบอยนะเมื่อวานเนี่ยคุณผู้ชมเขาไปค้นบ้านบอย
บอยคือหนึ่งในแก๊งรีดเงินเนี่ยแหละ ต้องเรียกว่าเสียเลยนะ
ใช่ ใช่ โ ห เสี่ยบอยเลยนะ ดูบ้านดิ ดูของ สะสมสิ
อลังการปะล่ะนี่ค่ะในบอยหรือว่านายวีระเสียบอย
บางคนเรียกแบบนี้จำประโยคนี้ได้ไหม
ประโยคที่บอกว่ามึงอยู่เฉยเนียนกริ๊บ
ไปจ่ายที่ไอ้ต้นเลย เออพี่เคลียร์ให้จบแล้วนี่แหละค่ะ
เมื่อวานนี้คอมมันโดมาโอ้โหสามสิบกว่านายค่ะ
เอาหมายสารแล้วก็เข้าไปค้นบ้านของในบอยที่บังละมุงชนบุรี
ครับ ไม่เรียกเสียได้ไงเนี่ยดอมห้าไร่ โอ้โห
ห้าไร่แบ่งเนื้อที่เป็นสองส่วนนะมีทั้งโซนบ้านพัก
อยู่ในเนื้อที่ประมาณประมาณสักสองไร่ได้
เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะมีโรงจอดรถขนาดใหญ่เลย
แล้วกำแพงสูงรั้วรอบขอบชิดแบบนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดมีทุกจุดอันนี้คือโซนหนึ่งนะ
เป็นโรงซ่อมบำรุงโอ้โห
โรงซ่อมบำรุงเครื่องยนต์เรือตรงนี้เนี่ยพื้นที่กว้างกว่าส่วนแรก

แล้วตอนที่ไปตรวจค้นนะไม่ได้มีใครอยู่ในบ้าน
มีคนที่รับดูแลบ้านนางสาวนุ้ย
มาเปิดประตูให้กับตำรวจแล้วก็บอกว่า
คุณบอยคุณบอยกับภรรยาออกไปจากบ้านตั้งแต่สิบสามมิถุนา

ไปตั้งแต่สิบสามแล้วนี่นานแล้วนะ
นี่คือไหวตัวทันหรือเปล่า

เนี่ยแล้วการตรวจค้นครั้งนี้เจออะไรบ้างล่ะ
เจอเงินสดอยู่ในถุง
คือถูกบรรจุอยู่ในกล่องพลาสติกใสสองกล่องคุณผู้ชม
แล้วก็มีมือถือเครื่องนึงมีซิมโทรศัพท์
แลชไดท์ memory card แหวนทอง
แล้วก็มีธนบัตรที่ออกในวาระพิเศษอีก สองแสนบาท
อันนี้คือสิ่งที่ตรวจค้นเจอในบ้าน

มีบินเงินสดแสดงหลักฐานต่างชัดเจน
ทีนี้พอเห็นบินหลักฐานต่างๆเนี่ยตำรวจก็ไม่ได้ตรวจยึดตรงนี้นะคะ
ส่วนของอื่นเขาก็ตรวจยึดไว้
แล้วก็เอาไปลงบันทึกประจำวันที่สพบางละมุงนั่นเองค่ะ
ทีนี้เสียบอยเสียบอยเนี่ยเขาเป็นนักธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว
แล้วก็เป็นคนประสานนะบริษัททัวร์จีน
ไกด์ทัวร์นำเที่ยวชาวจีนเสียบอยเขาพูดภาษาจีนได้

ก็ถ้าเกิดว่าถามว่ากว้างขวางไหมกว้างขวางเลยล่ะ
ในหมู่นักธุรกิจนำเที่ยวจีน แล้วก็มาตกเป็นข่าวแบบนี้
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นทั้งเรื่องคดีเนี่ยนะคะ
เราไปถามรองโจ๊กหน่อยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์
ท่านบอกว่าตอนนี้นะสารอนุมัติไหมจับพลเรือน
ที่ร่วมรีดเงินสามคน
คนเมื่อกี้ที่น้ำแข็งบอกไปตอนต้นมีต้นมีบอยแล้วก็เมียบอยใช่ไหม
ต้นเนี่ยคือนายพิสิทธิ์คณิสรพานี

ส่วนภรรยาของในบอยเนี่ยก็คือนางลัดดาวันนาทรัพย์
โดนสองข้อหาค่ะร่วมกันติดสินบนเจ้าพนักงาน
กับร่วมกันกระทำการเอาทรัพย์ผู้อื่นไป
ถามว่าต้นบอยไปไหนแล้วอะ
เขาบอกว่าไปประเทศเพื่อนบ้าน
ไปนานแล้วออกนอกประเทศอย่างถูกต้อง
แล้วก็คิดว่าน่าจะมีสายที่เป็นตำรวจรายงานไหม

ก็ต้องประสานประเทศปลายทางค่ะ
เพื่อนำตัวกลับไทยแล้วก็นำตัวมาดำเนินคดีแหม
ไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม วันนี้วันที่ สิบเก้า
แล้วก็ไปเข้าประเทศออกนอกประเทศแบบถูกต้องด้วยนะ
ครับแล้วประสานมาแล้วเนี่ยจะมาหรือเปล่านี่สิ

เสียบอยเนี่ยเจ้าของวลีมึงอยู่เฉยเนียนกริป

เคลียร์ให้จบแล้วมึงไปจ่ายที่ต้นเลย
ส่วนวลีที่ว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่

เออมาแบบนุ่มนวลมาแบบรุ่นใหญ่
คนก็อยากเห็นปฏิกิริยาของท่านครับ
ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นอดีตผู้การชลบุรีแล้วนะใช่

คือเมื่อวานนี้เนี่ยท่านเข้าพบพนักงานสอบสวนแล้วครับ
นี่จังหวะตอนที่มาเลยประมาณสักสี่โมงครึ่ง
พลตำรวจตรีกัมพลลีลาประพาพรครับ
อดีตผู้การชลบุรีก็รีบเดินเข้าห้องสอบสวนไปเลย

สีหน้าท่านเรียบเฉยนะใส่แมส

สื่อก็พยายามล้อมเอาไม้ทิ่มเอาไม้ทิ่ม

เดิน เดิน ฉับฉับเข้าไปเลย อ่าแล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบ เถียงอะไรเลย อะ ไม่ตอบอะไรเลยใช่ไหม
เดินเข้าห้องสอบสวนไปอย่างรวดเร็วเลยครับ
คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าดอดเข้าพบไหม

มาด้วยรถตู้สีขาวรับไปส่งหลัง

แล้วอาศัยจังหวะที่สื่อส่วนใหญ่เนี่ยไปรออยู่หน้าอาคาร
สื่อดักกะว่าแบบเอ้ยดักข้างหน้าเดี๋ยวเข้ามาแน่

แต่ว่าก่อนหน้าที่พลตำรวจตรีกัมพลจะเดินทางมา
ทีมข่าวก็โทรถามท่านนะ

ถามว่าท่านผู้การ คำว่าเป้รักผู้การเท่าไหร่
เป้เขียนมาท่านพูดจริงเหรอ?

ไม่เป็นความจริงครับ ท่านปฏิเสธนะ อ่า

แล้วก็อยากรู้ไงท่านผู้การนั้นเครียดหรือเปล่าอะ
ท่านตอบสั้นว่าครับตัดสายไปเลยครับ
แล้วก็นี่แหละนำมาซึ่งการมาพบพนักงานสอบสวนครับ
โดยผู้การกัมพลก็เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนชุดของ
บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรอยู่สามชั่วโมงนะ
เข้าไปสักสี่โมงกว่าออกมาตอนทุ่มยี่สิบนาทีครับ
นักข่าวก็เข้าไปถามอดีตผู้การอีกว่า

คือถามมาถามไปอย่างนั้นแหละท่านไม่ตอบอะไรอยู่แล้วล่ะ
เพราะหลังจากที่ท่านตกเป็นผู้ต้องหาในคดี
อุ้มรีดผู้เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท
อย่างที่บอกคือนักข่าวรู้อยู่แล้วว่าท่านคงไม่ตอบอะไร
แต่อยากจะเห็นอวัจนภาษา
อยากจะเห็นท่าทีสีหน้าอะไรไหนดูซิตอนนั้นเป็นยังไงครับ
โทษนะ ขออนุญาตนะครับขอทางหน่อยครับ
นั่งร่วมกัน
กระจกหลังกระจกหลังกระจกหลังกระจกหลัง
บันไดบันไดบันได

ผู้การที่บอกว่าไม่เกี่ยวกับเงินร้อยสี่สิบล้านอันนี้จริงไม่จริงยังไงครับ เกือบจะล้มเลยนะข่าว
ตำรวจนอกเครื่องแบบนี้คุ้มกันอย่างดีครับ
คอยดันคอยกันให้นะ

ก็นี่แหละตำรวจนอกเครื่องแบบมาประกบ
ประกบซ้ายขวาหน้าหลังเลย

สีหน้าของผู้การกัมพลก็ยังเรียบเฉยนะ
จากการสอบปากคำครั้งนี้ถือว่าใช้เวลาน้อยกว่า
แล้วเบื้องต้นครับพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาผู้การกำพลสามข้อหาก็คือหนึ่ง
มีความผิดตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ละเว้นในการปฏิบัติหน้าที่หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบครับ โอ้โห
มาตราหนึ่งสี่เก้าเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ
ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินครับ เอาล่ะแม้ว่าจะเป็นอดีตผู้การกำพลแล้วแต่ว่า
ข่าวนี้เพื่อจะเล่าโดยอาจจะเรียกท่านว่าเป็นผู้การกัมพลก็รู้กันนะ
รู้กันนะเพราะว่าเรียกตามตามแหล่งข่าวด้วยบิ๊กโจ๊ก
พอกลับไปแล้วล่ะผู้การกัมพลกลับไปแล้วนะ
อยากจะรู้นะว่าเข้าไปคุยอะไรกันยังไงถามใครอะ
ถามคนหลังดอมเนี่ยถามบิ๊กโจ๊กสินะครับ

สนิทกันนะเพิ่งจะเจอกันด้วยนะ
เจอกันคุยอะไรกันป่ะเจอกันคุยกัน
เจอกันที่ไหนครับเจอกันที่
งานศพของคุณพ่อของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นะแล้วมีการแนะนำไปว่าอะไรที่เป็นความจริงก็ต้องว่ากันตามความจริง
ขอให้ผู้การเตรียมข้อมูลและหลักฐานมาให้ข้อเท็จจริง
ซึ่งผู้การท่านตอบไหมครับ ท่านก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา
คือบิ๊กโจ๊กบอกว่าอะไรถ้าเกิดผิดก็ต้องว่ากันตามผิด
ถูกก็เวอร์กรรมถูกอย่างนี้แหละนะแม้จะสนิทกันนะ
ใช่คือเรื่องมันมันมันกลุ่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่าค่ะ

ซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนมีความคืบหน้าไปมาก
คดีนี้เป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องตั้งแต่แรก

ก็ไม่มีการบันทึกภาพไม่มีการบันทึกเสียงอย่างต่อเนื่องไง
เป็นการทำบันทึกจับกลุ่มตามขั้นตอน
อีกทั้งยังไม่มีการแจ้งพนักงานอายการ
พนักงานฝ่ายปกครองในท้องที่ที่มีการควบคุมตัวทราบด้วย
ซึ่งในส่วนนี้ ในส่วนนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่ามีความผิดนะ
มีความผิดตามพรบป้องกันและปราบปรามการทรมาน

พรบอุ้มหายนะ ที่เขาเพิ่งบังคับใช้นะคุณผู้ชม
แม่แล้วคดีนี้นะครับน่าจะเป็นคดีแรกแหละ

ก็ไม่ได้พาตัวไปที่สถานีตำรวจท้องที่
เอาพาไปไหนอะเขาบอกว่าพาตัวผู้ต้องหาไปสอบสวนที่
ห้องทำงานของผู้บังคับการ
ก็นี่แหละถึงบอกว่าเป็นการอุ้มหายคือความจริงต้องไปอยู่ในพื้นที่นั้น
สอนอที่เกิดเหตุ สพที่เกิดเหตุ สอนอ ค่ะ
ส่วนการออกหมายจับผู้ต้องหาเอออันนี้ก็ฟังแล้วไม่สบายใจ
พบว่ามีการไปขอศาลให้ถอนหมายจับ หลังจากได้รับเงินเรียบร้อยแล้ว
โดยอ้างต่อสารว่าสายลับให้ข้อมูลผู้ต้องหาผิดคน
ที่ว่าไม่สบายใจไม่สบายใจไหมล่ะฟังแล้ว
ตำรวจที่เกี่ยวข้องในคดีนี้มีสิบนายครับรวมผู้การกัมพลด้วย
เข้ามารายงานตัวแล้วเก้านายเหลืออีกหนึ่งนายก็คือ
พันธุ์ตำรวจตรีพรเทพเพชรนวลสารวัตรสพวังจันทร์จังหวัดระยอง
ซึ่งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ระบุว่าสารวัตรพรเทพเนี่ยสนิทกับบอย
ที่เป็นคนเจรจาที่เป็นหน้าเสือน่ะหน้าเสือน่ะนะครับ
คุณผู้ชมจะได้รู้ศัพท์เกี่ยวกับตำรวจเยอะนะ
ส่วนเรื่องเงินสินบนนะครับ ที่จะมอบให้กับชุดจับกลุ่ม
มันยังไงนะฮะท่านเอาลองลองฟังหน่อยครับ ส่วนตำรวจที่เกี่ยวข้องวันนี้หนึ่งนายเนี่ยยังไม่ได้มานะครับก็คือสารวัตรพรเทพนะครับนะซึ่งเป็น บุคคลที่ ร่วมกับ นายบอยนะครับในการดำเนินการ ในส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งหมดนะครับอันนี้ผู้การยังไม่ได้ให้การอะไรขอ
ทำคำให้การแล้วก็ขอส่งเป็นคำให้การมาภายในห้าวันนะครับนะ ยังยังยังวันนี้ยังไม่ได้ให้การอะไรนะฮะ แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วครับตั้งแต่เริ่มแรกแล้วนะครับ
นะในการไปขอมัดหมายจับต่อศาลนะครับก็ไม่มีการรับได้คดีก่อนนะครับ
ก็ใช้แค่เพียงรายงานการสืบสวนนะซึ่งก็ต้องเรียนตรงว่า
ในสิ่งเหล่านี้มันเป็นกระบวนการที่ร่วมกับคนนอกนะครับ
ในการทำโดยไม่ถูกต้องทั้งสิ้นนะครับอ่าเรื่องของการที่เตรียมจะไปเอ่อ
ขอถอนหมายจับต่างๆเหล่านี้นะครับนะโดยอ้างว่านะสายสืบเนี่ย
สายลับตัวเองจำผิดคนต่างๆนะครับการที่นำตัวไปสำนักงานผู้การ
ก็เพื่อไป จากข้อมูลที่เราสืบสวนก็เพื่อไปเจรจาต่อรองเรื่องเงินนะครับ
ส่วนการแจ้งข้อหากับตำรวจนะครับตำรวจกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือว่าสอทสองนายถูกแจ้งแค่สองข้อหาคือ หนึ่งห้าเจ็ด กับ
แต่ทั้งสองคนสองนายนั้นให้การปฏิเสธส่วนที่ที่เหลือนะครับ
ตำรวจที่เหลือรวมถึงผู้การกัมพลถูกแจ้งสามข้อหาเมื่อกี้นะครับ
ดอมได้ไล่เลียงไปแล้วนะครับว่ามีข้อหาอะไรบ้าง
หลังจากนี้นะครับเตรียมจะขยายผลจับผู้อื่นที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
รวมถึงจะประสานกับสำนักงานปปงเพื่อตรวจสอบเส้นทางการเงินของบอย
แล้วก็ตามยึดทรัพย์นะครับที่พบว่ามีอยู่ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทครับ หนึ่งพัน ล้านบาทครับ
บ้านพักที่ดินเรือรถยนต์ต่อไป
คุณผู้ชมครับเมื่อจะให้ข้อมูลในวงการนิดนึง
โอ้โหพูดแบบนี้เพราะอะไรชนบุรีชนบุรีลุกเป็นไฟ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางอดีตผู้การชนบุรีค่ะ ก็มีการออกมาแจ้งถามว่าออกมาแจ้ง
เดี๋ยวนะอดีตผู้การชนบุรีไม่ใช่ท่านกัมพลที่เพิ่งโดนเด้ง

ก่อนหน้าก่อนหน้า คือจะบอกว่าอดีตผู้การชลบุรีเนี่ยคือออกมาแจ้งความจับ
จับใครอะ สิบสามตำรวจ ยศตั้งแต่พลตำรวจตรีถึงพลตำรวจโท
เพราะอะไรล่ะคือท่านบอกว่าตัวต้องใช้ชื่อเลยละกันค่ะจะได้ไม่งง
อดีตผู้การชนบุรีเนี่ยพลตำรวจตรีกิตธเนศธนนันทวีสิน
จำได้ไหม เพราะมีคดีใหญ่หลายหลายคดีนะตอนที่ท่านดำรงตำแหน่งอยู่นะ

กลั่นแกล้งให้ได้รับโทษ
เรื่องอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ต พี่เบิร์ตจำคดีใหญ่นี้ได้ปะกรเรื่องอะไร
ยิงที่ภูวิลล่าตุลาหกห้า

ไอ้คนก่อเหตุมีมีฉายาเดี๋ยวนะ

นั่นแหละจำได้แต่ว่ามีฉายาเออนี่คดีนี้

คือเขาบอกว่ามันมีการสลับแล้วก็เปลี่ยนตัวผู้ต้องหาคดี
คดีนี้ละมั้งที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ท่านโดนย้ายนะ
รู้สึกว่า ใช่ไหม ใช่ คือระหว่างการสืบสวนสอบสวนเนี่ยคุณผู้ชม
ณตอนนั้นยังเป็นผู้การคนเก่านะ แต่ทีเนี้ยมีการตั้งข้อสังเกตจากผู้ร่วมปฏิบัติหลายนายว่า อ่าอ่า
เอ๊ะ คนที่มารับสมอ้างว่าเป็นผู้ต้องหาสองคนเนี่ย
ชื่อนายบุญยฤทธิ์กับนายสราลัน
แต่ทำไมลักษณะหรือว่าอัตลักษณ์เฉพาะตน
ดูไม่ตรงกับบุคคลในวงจรปิดในวันเกิดเหตุ
ก็เลยเป็นที่มาว่ามีการเปลี่ยนตัวผู้ต้องหาหรือไม่อย่างไร
ค่ะนี่แหละพี่เบิร์ตแล้วคือนะตอนนั้น

ส่วนท่านกัมพลเนี่ยเป็นรองผู้การนะ เออเป็น

ไม่เอาดิอย่าพูดมาแบบนี้มันทำให้ มี
คนก็คิดกันสงสัยว่า เออเป็นการ สงสัยว่าอะไรอะลอง เอานะก็จะบอกแล้วว่าชลบุรีเป็นจังหวัดหนึ่งที่คนเขาอยากขึ้นผู้การ

สันนิษฐานนะเป็นการสันนิษฐาน

เกี่ยวข้องกับเรื่องแบบเอาตำหน่งตำแหน่งตลกลมตลบหลังไม่รู้

คือประชาชนก็จับตาดูอยู่
และอยากรู้ว่าจะมีการ ดำเนินความผิดดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาหรือไม่อืม อา